บริเวณลำตัวของธนาแฮมเมอร์หลวมซ้ายเข้ามา

เดินมาอีกแล้วครับโอ้ฮุกซ้าย

ตอนนี้น้อยหนาเน้นเป้าใหญ่ครับ

นี่แหละครับเจาะเข้ามาเยอะครับพอโดนเอาคืนบ้างทนไม่ไหวครับแฮมเมอร์
มาแล้วครับเห็นช่องเห็นบ่อแล้วครับลงล่างต้นขามีปัญหายางรั่วแล้วครับทางด้านแฮมเมอร์
อ้าวล่วงไปอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ไหวแล้วครับต้องยุติการชกครับโดยกรรมการณัฐวุฒิสุขะ
ดูอาการแล้วไม่ไหวจริงๆครับ โอ้โหดูเดือดจริงๆครับ สองคู่น็อกสองคู่ครับ
ยางระเบิดครับนักชกจากสปปลาว เจอเล่นงานซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ
ส่วนทางด้านน้อยหนาครับกระโดนก็จริงครับบริเวณต้นขาเนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตจะเห็นเป็นรอยช้ำเขียวเลยนะครับ
แต่แกทนได้ครับ นี่ครับ ลงล่างเปี้ยงแล้วเสยด้วยอัปเปอร์คัตแล้วซ้ำเข้ามาดาบที่สองครับ
ล่วงเลยครับนี่ดาบแรกครับมีอาการครับแยกเขี้ยวมาทางด้านน้อยหน่าเห็นอาการแบบนี้ครับ
โอ้โหนี่แหละครับปิดบัญชีเลยครับ ได้มาหนึ่งนับครับพยายามจะไล่ถลุงลุกขึ้นมาลุยต่อ
ครับทางด้านแฮมเมอร์แต่ก็ต้านไม่อยู่ครับ โอ้โหดูครับสับเข้ามาครับต้นขาซ้าย